กลับมาในช่วงสายตรวจโซเชียลของเช้าข่าวชัดโซเชียลนะคะ
น้องเฟื่องมาตรวจสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียล

ใช่ค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยคลิปชนแล้วหนีนะคะ
บนโลกออนไลน์ตอนนี้มีถึง สอง คลิปด้วยกัน

เป็นเหตุการณ์ที่โอ้โหชาวเน็ตสงสารกันมาก
เพราะคู่กรณีที่เป็นรถกระบะชนกับรถตุ๊ก
และผู้เสียหายได้รับความเสียหายทั้งเรื่องต่อร่างกาย
แล้วก็รถตุ๊กของเขาด้วยค่ะ
นี่คือนาทีนะคะที่รถตุ๊กๆคันหนึ่งถูกรถกระบะขับชนแล้วก็หนี
เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดที่กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในสังคมออนไลน์ขณะนี้ค่ะ
โดยเพื่อนร่วมทางที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยก็มาโพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
แล้วก็เห็นใจคนขับตุ๊กรายนี้นะคะ
ทีมข่าวเดินทางไปพูดคุยกับผู้เสียหายนายบุญโฮมนนทภาอายุ สี่สิบ ปี
คนขับรถตุ๊กๆทะเบียนสเสือขอไข่หนึ่งสองสี่กรุงเทพมหานคร
ซึ่งก็เล่าว่าช่วงเที่ยงคืนของวันเสาร์ที่วันเสาร์ที่ เก้า เมษายน
ได้ขับรถตุ๊กมุ่งหน้ากลับบ้านที่สมเด็จเจ้าพระยาซอยห้าค่ะ
โดยก็ใช้ถนนจักรวรรดิจากสี่แยกวัดตึก มุ่งหน้าสี่แยกบ้านแขก
ถูกรถกระบะอีซูซูคาเมโอสีน้ำเงินไม่ทราบทะเบียน
ชนเข้าบริเวณเชิงสะพานพระปกเกล้า คาดว่าคู่กรณีเนี่ย
ตัดสินใจเปลี่ยนเลนกระทันหันเพื่อจะมุ่งหน้าไปปากคลองตลาด
ซึ่งตอนถูกชนเนี่ยนะคะเครื่องยนต์หลุดกระเด็นออกมา
รวมไปถึงบริเวณโชคอัพล้อหน้าแล้วก็ส่วนอื่นเสียหายรอบคันเลยล่ะค่ะ
ส่วนร่างกายของผู้เสียหายนะคะนายบุญโฮมได้รับบาดเจ็บศีรษะแตก
เดินไม่ได้อยู่สองวัน ซึ่งตอนนี้ก็ มีไหมที่เย็บมาจากโรงพยาบาล
ยังไม่ได้ตัดออกค่ารักษาพยาบาลเนี่ยได้รับความคุ้มครอง
ตามประกันภัยรถยนต์ภาคบังคับ ส่วนความเสียหายของรถตุ๊กตุ๊ก
อู่ซ่อมรถค่ะตีราคาเบื้องต้นไว้เฉียดแสนบาท
ซึ่งตอนนี้ก็ยังจอดทิ้งไว้อยู่นะคะเพราะว่าไม่มีเงินสดมากพอ
ก็เลยคิดว่าจะนำที่นาของตัวเองไปจำนอง
เพื่อที่จะได้นำรถเอาเงินนี้มาซ่อมรถแล้วก็นำไปใช้จ่าย
เนื่องจากตอนนี้สูญเสียรายได้ไม่รู้จะทำอย่างไรดี
ไปฟังเสียงของผู้เสียหายกันค่ะ
ที่ไปจำนองของกับธอสเพื่อที่จะเอาเงินสักก้อนหนึ่งมามาซ่อมรถ เพราะผมไม่มีอาชีพอะไรยกเว้นขับรถแล้วผมไม่ทำอะไรไม่เป็นเลย คือ คือตอนนี้ตังบาทเดียวก็ไม่มีพี่ไปหาหมอก็ต้องยืมเพื่อนไป ถ้าผมไม่ซ่อมจอดไปอย่างเงี้ย มันก็ ไม่มีรายได้

ก็คุณบุญโฮมก็เป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะ
ก็ประกอบอาชีพอยู่อาชีพเดียวรถเสียหายแบบนี้
ไม่รู้จะประกอบอาชีพต่อไปอย่างไรนะคะ
แล้วก็เลยฝากบอกมาด้วยขอร้องมายังคู่กรณี
ช่วยมารับผิดชอบความเสียหายของตัวรถค่ะ
ยืนยันเลยว่าจะไม่เอาผิดในส่วนของคดีอาญา
แต่อยากได้เงินมาช่วยในการซ่อมรถ
ปัจจุบันไหมที่เย็บมายังไม่ได้ตัดออก

ชีวิตลำบากมากค่ะ สุดท้ายครับผมขอวอนเจ้าหน้าที่หรือว่าผู้มี ส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้ พอที่จะติดตามรถคันนี้ได้ผมได้บ้าง เพราะว่าตอนนี้ผม
สอบถามไปยังตำรวจนะคะ

เชิดสันเทียรองสารวัตรสอบสวน

เปิดเผยว่าหลังเกิดเหตุได้ทำหนังสือ
ขอดูกล้องจากทางกรุงเทพมหานคร
แล้วก็ผู้เสียหายได้นำคลิปไปแชร์ในโลกโซเชียล

มองไม่เห็นทะเบียนของรถคู่กรณีค่ะ
เนื่องจากเป็นเวลากลางคืนนะคะ
ส่วนกรณีที่ผู้เสียหายระบุว่าจะไม่ขอดำเนินคดี
ถ้าคู่กรณีรับผิดชอบค่าซ่อมรถนั้นเป็นเรื่องที่สามารถทำได้ค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะคะว่าเดี๋ยวนี้ผู้เสียหายต้องออกมาขอร้อง
ให้คนที่ทำผิดออกมายอมรับผิดเหรอ?
แต่ภาพจากกล้องวงจรปิดก็เสียดายมองทะเบียนไม่ชัด
เพราะว่าเป็นช่วงกลางคืนแล้วไฟส่องมันตกกระทบแสงเนี่ย
มันมองไม่เห็นทะเบียนรถก็อยากจะฝากคนขับรถกระบะนะคะ
คนขับรถตุ๊กและทางตำรวจก็ยืนยันแล้วว่า
เรื่องอื่นคดีอื่นเขาไม่เอาผิดอะไรคุณเลย
ชดใช้เงินค่าเสียหายให้หน่อยเพราะว่าตอนนี้
รถตุ๊กก็จอดทิ้งอะขับไม่ ได้ไม่มีเงินซ่อมใช่ ค่ะ
แปลกนะปกติคนเราเวลาสมมุติทำผิดแบบนี้แล้วคิดจะหนี
คือต้องคิดว่าต้องไม่มีคนเห็น ถึงกล้าหนีอืม

ใช่คือตอนแรกเห็นว่าเบี่ยงไปปุ๊บชน

คือเชื่อว่ารถที่ขับอยู่ใกล้หลายคันที่เห็นอยู่ในตามคลิปเนี่ย
ต้องมีคนเห็นบ้างล่ะว่าทะเบียนอะไร
คาดว่าออกมาขอความช่วยเหลือคิดว่าน่าจะมีคนจำได้บ้างเนาะ
หรืออาจจะมีกล้องหน้ารถของรถที่ตามหลังมา
หรือว่าอาจจะต้องไปตามดูกล้องวงจรปิดจากจุดที่เลยไปอีกว่าเห็นหรือเปล่า

นะคะน่าเห็นใจยังไงถ้าใครรู้จักหรืออะไรฝากด้วย
พี่ตุ๊กเสียหายจริงนะคะ